แซ่บ คุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้เรื่องของอาหารการกินแล้วก็ถ้าไปที่นี่ตามผมไปแล้วรับรองอร่อยแน่นอน
ลงใต้ไปเมืองลุง พัทลุงครับตลาดแห่งนี้โอ้โหของกินเพียบ ไปเมืองลุง
ว้าว นี่เลยตลาดใต้โหนดครับ ลาดใต้โหนด
เออหลาดไต่โน้ตนี่หมู่สี่ตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ
ตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดวิถีชุมชนอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดพัทธลุง
ขนาดใหญ่มากตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณสิบไร่อะครับมีร้านค้ามากกว่าสองร้อยล้าน
คุณดูสิ คุณอยากกินอะไรอะ โอ้ ข้าวยำนี่ข้าวยำสมุนไพร น่ากินมากอะ มีหมดโอ้โห
น่ากินน่าทานจริงแล้วเขาบอกว่ามีพืชผักพื้นบ้านขายที่เป็นพืชผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ
มันจะมีอะไรล่ะก็ต้องมีสตงสตอ อ๋อใช่ใช่อะไรไปใต้ต้องกินสตอนะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็มีอาหารพื้นเมืองโอ้ยไปถึงที่แล้วคุณต้องทานให้ได้นะนี่นี่น้ำพริกต่างๆคุณชิมได้ฟรีเลยนะครับ
แล้วอย่างอื่นที่มีให้ทานอะไรบ้างล่ะอย่างเช่นเส้นหมี่โบราณขนมปากหม้อหลากสี ผัดหมี่มีผัดกะทิโอ้โหน่ากินน่าทานจริงๆ ค่ะ
บอกเลยว่าร่อยแรงเนี่ย ตลาดที่เป็นสวรรค์เป็นสวรรค์ของนักชิมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ร่อยแรงร่อย
แล้วกินอาหารอร่อยยังมีอีกหนึ่งสีสันที่ตลาดแห่งนี้จัดให้นี่น้องๆเหล่านี้น้
เยาวชนครับในพื้นที่ในจังหวัดพัทธลุง
เขาก็มาร่วมกันเล่นดนตรีบันเลงเพลงขับกล่อมให้กับนักท่องเที่ยว
ฟังเพลงไปนี่เขาก็ร้องเพลงดีดกีต้าเออเราเด็กบ้านบ้านแค่เด็กเลี้ยงวัว
น่ารักมากเลย แบบนี้
แบบนี้โอ้ยฟังไปชิวกินอาหารไปด้วย

อีกครั้งนะครับใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสอาหารพื้นบ้าน
ไปกันได้ครับที่นี่ที่ตลาดใต้โหนดนะครับ
หมู่สี่ตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง

แกงใต้อะไรอย่างนี้นะรสจัดรสเด็ดนะ
ผัดพวกสตอเอยอะไรเอ่ยน้ำพริกกะปิ